เดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันเรือกันหน่อย
เป็นเรือพื้นบ้านที่จังหวัดสกรนนคร
นี่คือฉากจบของทุกการแข่งขันภายเรือ
เข้าเส้นชัย
นี่ครับคุณผู้ชมครับการแข่งขันที่เห็นอยู่คือการแข่งขัน
ที่ทางด้านอบตเขาจัดขึ้นเป็นประจำแล้วล่ะ
จัดมานานนะติดต่อกันเนี่ยกว่ายี่สิบปีแล้วนะ
คือเขาให้ทั้งสิบสองหมู่บ้านในตำบลขมิ้นเนี่ย
ส่งทีมเรือเข้าแข่งขัน

คุณดูกองเชียร์เมื่อสักครู่เยอะไหมล่ะ
แล้วพายเนี่ยนะโอ้โหเรียกได้ว่า

จริงบรรยากาศสนุกสนานเลยทีเดียว
แต่ไอ้ที่สนุกสนุกสนุกจริง
เรียกได้ว่าสนุกเกินอารมณ์
นั่นก็คือลีลาของการพากนี่แหละครับ

ฟังไม่รู้เรื่อง จะรู้ตอนท้ายแหละ
ก็คือเข้าเส้นชัย

ไม่รู้รู้แต่ว่าเข้าเส้นใจ

มันเป็นลีลาความสนุกสนานเพราะเวลาพายเรือบาง

หรือแข่งรถลีลาการภาคช่วยได้

อีกหนึ่งสีสันภายในงานเรียกได้ว่าต้องดู
งานนี้ต้องดูจริง

ทำไมต้องไปดูมวยคู่เนี่ย ทำไมคะ
เขาบอกว่าเป็นการเจอกัน
ของคู่สามีภรรยาที่โด่งดังที่สุด

นายอำเภอเมืองสกลนครประธานพิธีฝ่ายชาย
มุมน้ำเงินขอเจอกับเมีย

จัดหมัดฮุกเข้าไปลงไปคานอยู่กับพื้น
อย่างที่บอกล่ะครับว่าให้จำเอาไว้ว่า
อย่า Happy Wife Happy Life
ท่องเป็นประจำทำให้เป็นนิสัย
แฮปปี้บายแฮปปี้ไลฟ์
คุณท่องจำขึ้นใจเลย แล้วเธอจะสบายใจ

อะไรก็ได้ให้เมียสบายใจมีความสุข

นี่เป็นคำเตือนจากคุณภรรยา
รู้ไว้ก็ดี Happy Happy Life.